พาดหัวข่าวนี้ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
เด้งฟ้าผ่าสงกรานพ้นตำรวจราชวรรลบ
ปมเฉาหย่าเมียไปคบกับแมท
แล้วก็ชอบโชว์รอยสักลงโซเชียลบ่อยถูกเตือนทำเฉย
ก็กลายเป็นข่าวเป็นคราวนะเรื่องของคุณสงกรานนะครับ
เมื่อวานเนี่ยก็หลายคนตกออกตกใจนะครับ
เพราะว่าคำสั่งมีเป็นคำสั่งออกมาช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะ
ใจความสำคัญของคำสั่งย้ายดังกล่าวมีข้อความระบุว่า
ร้อยตำรวจเอกสงกรานเตชนรงค์รักษาราชการแทน
รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจ
มหาดเล็กราชวรรลบรักษาพระองค์ เก้าศูนย์
ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจ
กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง
นับตั้งแต่คือสิบห้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไป
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ
สำหรับสาเหตุอย่างที่คุณสืบสกุลบอกไป
ก็น่าจะมาจากเรื่องหนึ่ง
ข่าวเฉาก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาการหย่าร้าง
กับคุณแอฟทักษะออนแล้วก็มีเสียงวิพักษ์วิจารณ์
แง่ลบกรณีที่คุณสงกรานเนี่ยไป
คือข่าวนี้พอออกมานะครับกระแสเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์
คุณสงกรานก็เยอะมากในโลกโซเชียล
ตกลงคุณสงกรานทำไมถึงโดนคำสั่งนี้
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์สงสัยจะเป็นเรื่องผู้หญิงเรื่องครอบครัว
ส่วนอีกหนึ่งสาเหตุคาดการณ์กันว่าน่าจะมาจากเรื่องของรอยสัก
คุณผู้ชมที่คุณสงกรานชอบโชว์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ
ซึ่งถือว่าขัดกับประกาศของโรงพยาบาลตำรวจ
ห้ามมีรอยสักเกินสิบหกตารางเซนติเมตร
จึงเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาของผู้กองสงกรานก็เคยเรียกมาตักเตือนแล้วนะ
แล้วก็สั่งการให้แก้ไขปัญหานี้แล้วแต่ก็ยังนิ่งเฉยอะค่ะ
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นที่มาของคำสั่งย้ายข้ามกองบัญชาการในที่สุดนะคะ
ทีนี้ไปดูความเห็นของชาวเน็ตกันหน่อยเขาว่าไงกันบ้าง
ส่วนหนึ่งก็บอกว่าคำสั่งย้ายครั้งนี้เหมือนเป็นการสั่งย้าย
ให้ไปอยู่ในที่ที่สบายขึ้นเนื่องจากว่าศูนย์ฝึกอยู่ใกล้กับบ้านที่เขาใหญ่
และงานที่ได้รับมอบหมายก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ
บางคนก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าสงกรานเป็นตำรวจที่มีอีเวนต์
แล้วก็มีเวลาส่วนตัวเยอะที่สุดไม่เคยเห็นทำงานเลย
มีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
ครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ